คุณผู้ชมครับเรามีความคืบหน้าเหตุคนร้ายชิงทอง
ที่ห้างเซ็นทรัลขอนแก่น

เดินเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
เขาใช้ปืนยิงหนึ่งนัดครับ
เป็นการขู่นี่ครับยิงแล้ว
แล้วก็ปีนข้ามมาปีนข้ามมา

ไม่ทราบจำนวนว่าเขาได้ไปเท่าไหร่ตอนนี้

ลักษณะคือเหมือนสวมหมวกไอ้โม่งเนี่ยค่ะ

แต่พนักงานขายกับลูกค้าไม่เห็น
ใช่เพราะว่าทุกคนก้มกำลังก้มคุยกันอยู่

ใช่จากนั้นพักเดียวฮะเขาเห็นไม่มีใครสนใจเขา

คราวนี้สนใจกันทั้งร้านเลย
ปีนข้ามเคาน์เตอร์ที่โชว์ทองนะครับ
แล้วก็มาเอาทองที่แผงข้างหลังไป
ได้ไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้ววิ่งหนีไป
นี่คือกล้องวงจรปิดล่าสุดนะครับ

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราจะรายงานอีกครั้งหนึ่งครับ